ส่วนประเด็นดราม่าของวงการวอเล็กบอลลีกนะครับในการแข่งขันของทีมนครราชสีมานะครับ
ในทีมวอเล็กบอลหญิงที่บอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมีนักกีฬาแข่งเสร็จแล้วต้องเดินทางกลับกับแฟนวอเล็กบอล
เพราะว่าไม่มีรถกลับนะครับเรื่องนี้นะครับความจริงแล้วออกมาในทางผู้บริหารสโมสร
นั้นก็ออกมาชี้แจงนะครับหลังจากที่จบการแข่งขันวอเล็กบอลซุปเปอร์ลีกในรอบรองชนะเลิศนะครับ
ไม่มีรถประจำทีมไปส่งล่าสุดครับนายวัชรพลโตมรศักดิ์ประธานสโมสร
แล้วก็นายปรีชาลิ้มอัวผู้บริหารเดอร์มอร์โคราชในฐานะผู้จัดการทีมก็พูดคุยกับนักกีฬาและตัวแทนแฟนคลับ
แล้วชี้แจงนะครับว่าผู้บริหารและทีมงานส่วนใหญ่เป็นบุคลากรของจังหวัด

ซึ่งความจริงแล้วได้เตรียมค่าเดินทางแล้วก็ค่าที่พักเอาไว้แล้วนะครับ
แล้วก็มีปัญหาในการเบิกจ่ายแล้วก็โอนเงินล่าช้า
จริงแล้วเนี่ยได้เงินในช่วงเวลานั้นพอดีนะครับผมมีการสอบถามไปที่ทีมงาน
แล้วนักกีฬาก็เอาเงินไปจัดการเองเรียบร้อย
แต่สุดท้ายอาจจะมีความผิดพลาดในการสื่อสาร
ทำให้นักกีฬาบางคนนั้นอาจจะมีปัญหาว่าอยากเดินทางกลับเลย
แต่จริงแล้วค่าโรงแรมมีการตกลงกันไว้แล้ว
ว่าต้องอยู่ให้จบวันแข่งขันนะครับเพื่อที่จะรอรับรางวัลด้วย
ตอนนี้ก็คงดูแล้วน่าจะมีการตกลงกันเรียบร้อย
แล้วก็ผู้บริหารรับปากนะครับว่า เดี๋ยวจะจัดการปัญหาพวกนี้ใหม่
ให้เป็นมืออาชีพมากขึ้นในฤดูการต่อไป

หลังจากนี้ก็เชื่อว่าเดี๋ยวคงเคลียร์กันได้นะครับ
แล้วผมย้ำว่าทีมวอเล็กบอลชุดนี้ทีมชายจริงเดี๋ยวมีข่าวดีนะครับ
สำหรับทีมโคราชก็ขอให้แฟนๆวอเล็กบอลโคราชนั้นเอาใจช่วยกันต่อไปครับ